ลุงเลี้ยงวัวนะฮะก็คือลุงสังเวียนเชษราชใช่ไหมอายุหกสิบเจ็ดปี
ที่ว่าโดนยิงตายอยู่ที่พักกลางทุ่งนาใช่ไหมคะ
ที่ข้างคอกวัวที่ป่าสาธารณะเขาเตียนบ้านเขาสลัดใด
ตำบลศิลาทิพย์อำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรี
ในสภาพเสียชีวิตที่ถูกยิงเข้ารักแร้นะเหมือนนั่งชันเข่าอะไรอยู่เนี่ย
นี่นะตรงนี้นะฮะที่มาตรวจสอบเนี่ย
ตอนนี้รู้แล้วนะครับว่าใครคือคนยิงอ่านี่นะฮะ
ตำรวจเนี่ยสืบทราบนะครับสืบสวนนะครับจนพบว่า
ก่อนเกิดเหตุทางนายสังเวียนวัยหกสิบเจ็ดปีนะครับ
คุณลุงสังเวียนแกก็ไปดื่มเหล้ากับเพื่อนที่เลี้ยงวัวด้วยกันอยู่คอกใกล้กัน
ดื่มเหล้าตั้งวงอยู่สี่คนนะฮะตำรวจก็ไปเอาตัวทั้งสี่คนในคืนวันเกิดเหตุอะ
เอามาสอบสวนที่สพชัยบาดานนี่เมื่อคืนวันก่อนนะครับ
มาเจอศพเมื่อวานนี้ช่วงเช้านะฮะ สุดท้ายเนี่ยเพื่อนร่วมวงเล่านะฮะ
ในสี่ของผู้ตายนะครับคือนายอันนันนารินนอกอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันยอมรับสารภาพว่าใช้ปืนลูกซอง
ยิงใส่นายสังเวียนจนเสียชีวิตแล้วเอาปืนเนี่ยไปซ่อนไว้ในป่า
คนนี้นะฮะนายอนันต์นะครับท่านผู้ชมครับ นี่คุณบอมอภิวัต
ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะวันนี้ก็ไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้
นี่คือปืนที่เอาไปซ่อนไว้ในป่านะฮะหลังจากเกิดเหตุ
วันนี้ตำรวจสพชัยบาดานก็คุมตัวนายอนันต์ออกมาพอดี
เพื่อนำไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ นายอนันต์บอกว่าก่อนเกิดเหตุ
นั่งดื่มเหล้ากันอยู่นะฮะสี่คน แรกแรกก็คุยกันดี
เริ่มดึกคนอื่นก็พานกลับหมดเหลือแค่นายอนันต์กับผู้ตาย
คือนายสังเวียนแค่สองคนอันนี้นายอนันต์เขาอ้างนะ

ไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้วนะฮะแต่นายอนันต์ผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่า
พอเหลือแค่สองคนเนี่ยลุงสังเวียนแกมาพูดจาลักษณะแสดงความเป็นเจ้าของที่ดินที่เป็นจุดที่เลี้ยงวัวกันอยู่
ห้ามนายอนันต์ว่าเอาวัวไปตรงนั้นก็ไม่ได้เอาวัวไปตรงนี้ก็ไม่ได้ นายอนันต์บอกว่าตอนนั้นก็เลยโมโหนะฮะ ค่ะ
เลยพูดว่าถ้าเกิดเขาอยู่ไม่ได้เนี่ยลุงก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
จากนั้นลุงสังเวียนแกก็ด่ากลับมาด้วยถ้อยคำรุนแรงด่าถึงพ่อถึงแม่
ระหว่างที่ลุงสังเวียนกำลังเดินกลับที่พักด้วยความโอโหก็เลยหยิบปืนที่อยู่ที่หลังกระท่อมเนี่ย
ออกมาเพื่อจะไปยิงผู้ตาย อ่าพอไปถึงเนี่ยเห็นลุงสังเวียนแกกำลังนั่งชันเข่าอยู่กับพื้น
ด้วยความที่ชอบยิงนกยิงหนูเป็นประจำอยู่แล้วแม่นปืนก็เลยเล็งปืนเข้าใส่เลยเล็งไปที่หน้าอก
โดยระหว่างทางก็เอาปืนกับปลอกกระสุนปืนเนี่ยไปซ่อนในพงหญ้าแล้วโทรเรียกญาติให้มารับกลับไปที่บ้านที่เพชรชบูรณ์
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุในยี่สิบแปดกิโลเมตรนะอาจจะดูเหมือนคนละจังหวัด
ลพบุรีกับเพชรบูรณ์แต่ว่าอยู่แค่ยี่สิบแปดกิโลเมตร คือนายอนันต์เขาบอกว่าเขาไม่ได้
ตั้งใจหนีนะแค่จะกลับไปตั้งหลักที่บ้านก่อน
กะอกเลยแหละผมอะ กะเอาให้ตายเลย ตายเลย มันแค้นขนาดนั้นเลยเหรอครับผมไม่ให้เหลือ แล้วพอกลับไปบ้านแล้ว
เขาก็ว่าไม่ต้องหนีออก เสียใจไหมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือว่ารู้สึกยังไงก็นิดหน่อย
นิดหน่อย รู้สึกผิดไหมที่ทำไป รู้สึกผิดไหมครับ อะไรครับ
เห็นเห็นเมื่อวานเราบอกอยากขอบคุณคนตายอันนี้คืออยากขอบคุณเรื่องในโอกาสอะไร
ก็ขอบคุณแล้วขอบคุณแล้ว ขอบคุณเพราะอะไร ขอบคุณเรื่องอะไร ขอบคุณเพราะว่าแกปากไม่ดี เออจะทำให้เราโมโหด้วย
แต่นี่คำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะ อ้างแบบนั้นอ้างแบบนี้ดูไม่สะทกสะท้านเลยนะ ทำให้โมโห ก็เลยยิงเขาตายเลยเหรอ ค่ะ อืม
ท่านผู้ชมครับผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับบอกว่าไอ้จุดเกิดเหตุที่เขาเลี้ยงวัวกันอยู่เนี่ยนะฮะมันเป็นภูเขาชื่อเขาเตียนเป็นเขตพื้นที่ป่าสงวนนะครับพื้นที่เนี่ย พันสองร้อยกว่าไร่ นะ
พูดจาเสียงดังอยู่แล้วแต่ไม่เคยหยาบคายใส่ใคร
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผู้ใหญ่บ้านบอกไม่เชื่อนายอนันต์ผู้ต้องหา
ว่าจะพูดเรื่องจริงนะไม่น่าจะเป็นเรื่องแบบโอ้โห
วัวพื้นที่ทับซ้อนลุงสังเวียนห้ามเลี้ยงตรงนั้นห้ามเลี้ยงตรงนี้
เชื่อว่าไม่ใช่อย่างแน่นอนคิดว่าตัวนายอนันต์นั่นแหละ
น่าจะแอบมาตัดไม้ในเขตป่าสงวน แล้วลุงสังเวียนคงจะไปเตือน
นายอนันต์คงจะไม่พอใจก็เลยยิงลุงแก
แกคงจะเตือนบ้างแหละเพราะผมเคยเตือนแกแกมาอยู่นี่
เวียนนี่นะที่ตายนะแกตัดไม้แล้วผมก็เป็นผู้ใหญ่ใหม่
ผมก็มาเตือนแก ลุงเลี้ยงวัวได้แต่ห้ามตัดไม้นะ
ยังได้ทำอะไรได้ห้ามตัดไม้แล้วอยู่พึ่งกันและกัน
ป่าก็อยู่กับเรา ผมก็คุยอย่างนี้ไง
ทีนี้แกคงจะเตือนพวกนี้เตือนบ่อยแล้วพวกนี้ก็ไม่มีรายได้ไง
มันกว้างที่ โอ้โหเยอะแยะ ตรงนี้พันกว่าไร่อย่างนี้ก็พันกว่าไร่ครับ ไม่ไม่เกี่ยวกันหรอก สำหรับ ศพของลุงสังเวียนนะฮะครอบครัวก็รับมา ประกอบพิธีทางศาสนาแล้วนะครับที่บ้านที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ท่านผู้ชมครับ อ่า นี่ฮะบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ ช่วงที่ศพส่ง เอาบ้านเราต้องมาอยู่บ้านนี้ เอาบ้านไปอยู่บ้านกัน ไปบ้านไปบ้าน คือเขาเป็นคน
ชบูรณ์กันนะ แต่ว่าเขาเอาวัวเนี่ยไปเลี้ยงกันนะแถว ตีนเขาสลักใดที่ตำบลศิลาทิพย์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี ก็ห่างจากบ้านแค่สักยี่สิบสามสิบกิโลเมตรนะครับ ลูกสาวบอกว่าพ่อเลี้ยงวัวมายี่สิบกว่าปีนะฮะเมื่อ ค่ะ
สองปีก่อนพ่อปวดขาลูกเลยให้ขายวัวทิ้งไม่ต้องเลี้ยงแล้วแต่ทีนี้พอพ่อหยุดไปพ่อไม่มีอะไรทำฮะ
ลูกก็เลยไปซื้อวัวมาให้เลี้ยงใหม่เมื่อสองสัปดาห์ก่อน

พ่อเนี่ยเพิ่งโทรมาบอกบอกเดี๋ยวจะไปเก็บเห็ดบนเขานะ
จากนั้น หกโมงครึ่ง พ่อโทรมาบอกบอกให้ลูกเนี่ย ขึ้นไปเอาเห็ดด้วย
ซึ่งขณะนั้นเนี่ยพ่อกำลังดื่มเหล้าอยู่กับผู้ก่อเหตุ

จนตอนเช้ามีคนโทรมาบอกว่าพ่อถูกยิงตาย
ลูกสาวบอกว่ายอมรับว่าพ่อเนี่ยเมาแล้วชอบเสียงดังพูดจาตรงไปตรงมา
แต่นายอนันต์คนก่อเหตุก็ทำเกินไปหรือเปล่า
จะไม่พอใจเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถึงขั้นยิงกันตายเลยเหรอ
เมียของลุงสังเวียนนะฮะ บอกว่าแค้นมากนะ
คนก่อเหตุไปพูดได้ยังไง
ว่าสามีเธอเนี่ยไปด่าพ่อด่าแม่เขา
ส่วน นายอนันต์คนก่อเหตุนะฮะบ้านอยู่เพชรบูรณ์เหมือนกันนะครับ
อำเภอศรีเทพนะครับเราได้เจอพี่สาวของผู้ต้องหานะ
บอกว่าน้องชายเนี่ยเคยมาบ่นให้ฟัง ว่าผู้ตายเนี่ยชอบไป พูดล้อ เรื่องพ่อเรื่องแม่เขา
แต่ก็ไม่เคยตอบโต้อะไรกลับจนครั้งนี้เชื่อว่าน้องชายอาจจะสุดทนแล้วก็ได้
และขอยืนยันว่าน้องชายไม่ได้มีพฤติกรรมในการลักลอบตัดไม้ทำลายป่า
แต่ต้องให้ความเป็นธรรมลุงแกนะลุงแกถูกยิงเสียชีวิตแล้วนะ
เรื่องทางคดีนะครับตำรวจแจ้งข้อหากับนายอนันต์คนนี้นะครับ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับแล้วก็เรื่องของการครอบครองอาวุธปืน
แล้วก็การใช้อาวุธปืนนะครับ